รูปนั้นพี่ไมค์อาจจะไม่มองกล้องก็ได้
ใช่ อาจจะแบบเป็นรูปหน้าแบบแอร์แห่อยู่อะไรเงี้ย แต่ก่อน
แม่ลงแม่ถามเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ถามค่ะก็คงแบบเพราะว่ารูปที่แฟนคลับถ่ายมา
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยติดใครอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เขาจะแบบโฟกัสที่เราด้วยคนเดียวแล้ว

ทำไมคุณแม่ต้องแคปรูปไหมออกทำไมต้องทำอย่างนี้อยู่เฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยเออ อันตัวลูกเองก็
ไม่รู้ค่ะแม่ก็ไม่ได้บอกกล่าวนะ ใช่ มาเรื่องเม้นเม้นในพี่คนหนึ่งอะที่ที่ปุ๊กลุกมาเม้น
อะไรเงี้ยลงรูปกับพี่หมูที่เป็น พี อาร์ แล้วที่บอกว่าองค์ลงอะไรอะไรองค์ องค์แม่ว่า อ๋อ อ๋อองค์แม่ ก็องค์แม่อะ ใช่เพราะว่าพี่ปุ๊กลุกเองก็มีมงนะ ใช่ ก็เลยแบบเรียกเป็นแบบองค์แม่อะไรเงี้ย คนก็จะสังเกตที่ทางปุ๊กเองก็ crop รูปเราออกเหมือนกัน อันไหนเหรอ
ก็ก็แล้วแต่พี่เขาอะค่ะว่าเขาอยากลงกับใครเราก็เป็นแค่นักแสดงใหม่ที่แบบไม่ได้ดังอะไร

น่าสงสาร
แต่หนูลงรูปห้าคน ห้าคนทีเดียวไปเลยไม่ไม่ลงอะไรเป็นพิเศษ
ก็ไม่ได้ถ่ายกับใครเป็นพิเศษด้วย
คือหนูเป็นคนไม่ค่อยขอใครถ่ายรูปอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่ค่ะว่าเขาอยากจะมีปัญหาหรือเปล่า
เขาลงอย่างนั้นแสดงว่าเขาก็คงอยากมีปัญหา
แต่ว่าเราไม่ได้ลงอะไรคือเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขา

เรื่องกันอยู่แล้ว แล้วกับพี่ไมค์ล่ะหรือว่าหนูลงรูปกับพี่ไมค์ไปเลยจบอย่างนี้ อันไหนคะ
ก็ไม่มีงานเจอกันแล้วไม่ต้องลงก็ได้มั้ง
ใช่ตัวเขาก็แทบจะไม่คุยกับเราอยู่แล้วก็ไม่ต้องลงรูปก็ได้มั
อย่างนี้น้องปอจะคุยกับคุณแม่ไหมว่าเอ้ยมันจะมีประเด็นเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าแม่ลงแบบนั้นนะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
แต่เราก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจเนาะที่คนอื่นเขาไม่ลงรูปคู่กับเราบ้างเลย
ถามว่าน้อยใจไหม
มองบนทำไมอะ ก็ใจ
เฉยนะใช่คือเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าให้ใครมาแบบลงรูปก็ได้
ถ้าเขาอยากลงเขาก็ลงถ้าเขาไม่อยากเขาก็ไม่อยาก
ถ้ารูปนั้นที่ถ่ายคู่กับเราเขาไม่สวยเขาคงไม่อยากลงอะไรอย่างเงี้ย กลัวแฟนคลับจะไฟท์แทนเราไหมน้องโบ
แฟนคลับไม่ไฟท์หรอกแฟนคลับกับหนูก็คล้ายๆกันอะเบอร์เบอร์มึนมึนๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าตัวนักแสดงทั้งคู่ไม่ตีกันเขาก็คงไม่ตีกันหรอก จริงๆเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่ปุ๊กอยู่แล้วใช่ไหม โอ้
ไม่อยากมีค่ะ กลัว
ตอบแบบนี้อยู่แล้วเนาะ ใช่ก็ตอบแบบนี้แหละค่ะ

หรือว่าไม่เข้าใจกันก็ตรงไปเลย
ให้เข้าใจกันเนาะ
มันไม่ไปเลี้ยวแทงเขาเนาะแบบ
อยู่ตรงเราแต่ไปเลี้ยวแทงเขา
ก็มันคงไม่แทงเขามั้งเพราะเขาก็คงไม่ได้สนใจอะไรเราขนาดนั้น
เราก็อยู่ในส่วนของนักแสดงที่ อยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ยเราเป็นนางเอก
วันนี้มากับโดนัทเหรอคะชายหนุ่ม ใช่
สนิทกันมากเลยนะคะ สนิทกันค่ะ ตอนนี้สนิทกันมาก ใช่ จริงเหรอ คนก็จับตามองอีกแล้วว่า เอ๊ะ ยังไงดูแลโบ โอ้ยทำอะไร
ใครก็มองทั้งนั้นแหละฮะตอนเนี้ย แล้วโบกินเด็กจริงปะคะ

เอาไม่ได้ไม่ได้

ค่ะเป็นเพื่อนกัน ค่ะแต่ว่าในในฉากละครแบบโอ้มีฉีดน้ำใส่กันอะไรเงี้ยเออ อ๋อ ไอ
ตรงนั้นที่อาบน้ำใช่ไหม
วันนั้นคือหนาวมากแล้วน้ำที่ค่ายลูกเสือมันเป็นแบบตากแดดในแท้งใช่ป่ะคะ
น้ำมันก็จะอุ่นมากก็คือเราไม่มีโอกาสได้แบบอาบน้ำสายยางกันอะไรเงี้ย

ยังไม่อยากเรียกว่าพี่น้องรู้สึกเกรงใจอายุกันยังไงก็ไม่รู้เนอะ

เอ็มเลย ไม่พี่พูดเหรอ ไม่ดีไม่ดีพี่ก็ตรงเหมือนกัน เอาเป็นว่า โอเคสนิทกันสนิทกัน Insert โลก insert

บอกก็